คุณผู้ชมขามาตามกันที่บ้านนี้ก่อนดีกว่า

เชื่อว่าหลายคนได้ติดตามข่าวกันมาแล้ว
ในเรื่องของการลดสถานะของคุณนิวเคลียร์

คุณพ่อคุณแม่ที่ดีของน้องไทก้านั่นเองค่ะ
ขอออกมาพูดบ้างดีกว่านะคุณผู้ชมนะ

พร้อมกับชูไม้ชูมือแบบชูสองนิ้ว
ตอนที่เป็นรูปที่เขาไปเที่ยวด้วยกัน

แล้วก็เขียนบรรยายไว้ยาวเหยียดเลย
บอกว่าเฮียเนี่ยขอมาพูดบ้างนะ
หลังจากที่น้องนิวชี้แจงไปแล้ววันก่อน
ตอนนี้เราเปลี่ยนสถานะมาเป็นเพื่อนกันแล้ว
แล้วก็มีคนบางกลุ่มค่ะเอาไปพูดแบบผิด

เพชรจ้าก็เลยยืนยันว่าทั้งสองคนเนี่ย
ทั้งเขาและนิวเคลียร์ไม่ได้มีใครไปมีคนอื่น

แต่ที่ผ่านมาเนี่ยทัศนคติไม่ตรงกัน
งอนกันบ่อยปรับจูนกันมาตลอดค่ะ
ส่วนนิวเคลียร์เองเนี่ยเป็นเด็กดีเป็นแม่ที่ดีมาโดยตลอด
ส่วนเรื่องลูกหลายคนเป็นห่วงว่าน้องไทก้ายังไง
ตอนนี้ยังให้อยู่กับพ่อกับแม่แบบยี่สิบสี่ชั่วโมง
คือทั้งคู่ยังอยู่บ้านเดียวกันนะคุณผู้ชม

ขยับสถานะมาคุยกันแบบเพื่อนสนิท
เว้นระยะห่างในการอยู่ด้วยกันก่อนนะฮะ
ส่วนในอนาคตเนี่ยยังไม่มีใครรู้

พี่เพชจ้าบอกให้ฟังว่าคนคบหาดูใจกันมาเนี่ย
กว่าที่เขาจะมาตกลงโปรงใจแต่งงาน

มันเป็นหนึ่งคนในครอบครัวกันไปแล้ว
จะให้มาทะเลาะโวยวายใส่กันแบบนั้นคงไม่ใช่ค่ะ
แล้วก็ทิ้งท้ายเอาไว้ด้วยนะคะว่านิวเป็นเด็กดีเสมอมา
ส่วนเฮียก็น่ารักเสมอมาเช่นกันนั่นเองนะคะ
ซึ่งหลังจากโพสต์นี้ค่ะก็เพื่อนดาราเข้ามาส่งกำลังใจกันเยอะเลยนะคะ

พี่สาวของคุณนิวเคลียร์เข้ามาคอมเมนต์เหมือนกัน
บอกว่ารักเฮียเสมอครอบครัวของเรารักกัน
เฮียเป็นพ่อที่ดีที่สุดของไทก้า
แล้วพี่อุ้มบอกเลยนะเดี๋ยวตบปากเลยนะ
ถ้าใครมาบอกว่าฉันไม่ชอบน้องเขยเนี่ยมั่วซั่ว
เอาเป็นว่าปัญหาเรื่องนี้จบไปคุณผู้ชม
บางทีเราติดตามข่าวเนาะอาจจะจินตนาการกันไปว่า
ฝั่งนั้นเป็นอย่างนี้ฝั่งนี้เป็นอย่างนั้นหรือเปล่า
อันนี้ก็ฟังกันไปชัดทั้งฝั่งคุณนิวเคลียร์
แล้วก็ฝั่งคุณเพชรจ้าเอาเป็นว่าเคลียร์นะ